ทีมข่าวของเรายังคงเกาะติดอีกหลากหลายประเด็นนะคะ
โดยเฉพาะประเด็นนี้เรื่องของการหายตัวไปของหนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ปีที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ตอนนี้ผ่านไปกว่า ยี่สิบ วัน แต่ก็ยังคงเป็นปริศนาว่าหายตัวไปเพราะว่าหลงป่า
หรือว่าโดนอุ้มเพราะเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ตอนนี้ทางครอบครัวแล้วก็ชาวบ้านยังคงช่วยกันค้นหาอย่างต่อเนื่องนะคะ

ยี่สิบสอง วันแล้วที่นายวชิรศักดิ์มากแก้วอายุ ยี่สิบสี่ ปี
หายตัวไปจากบ้านพักในตำบลคลองศกอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานี
โดยทางครอบครัวเชื่อว่าอาจจะหลงป่าขณะเข้าไปหาของป่าในพื้นที่ป่านิคมสหกรณ์
เขตติดต่อกับอุทยานแห่งชาติเขาศก
ทำให้ตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่และชาวบ้าน
ต้องระดมกำลังกันออกค้นหา
แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่พบตัวของนายวชิรศักดิ์
จากข้อมูลพบว่าช่วงสองทุ่มของวันที่สามสิบมิถุนายนที่ผ่านมา
ผู้สูญหายสวมกางเกงขาสั้นเสื้อกีฬาแขนสั้นสวมรองเท้าแตะและพกโทรศัพท์มือถือขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้าน
แล้วบอกว่าจะไปหาของป่า แต่ผ่านไป สาม วัน ซึ่งตรงกับวันที่ สอง กรกฎาคม ทางบ้านติดต่อไม่ได้
แต่ช่วงเวลาแปดโมงยี่สิบนาทีของวันเดียวกัน มีชาวบ้านพบเห็นนายวชิรศักดิ์ขี่รถจักรยานยนต์ไปบ้านเพื่อน
จนวันที่ เจ็ด กรกฎาคมพบรถจักรยานยนต์จอดทิ้งไว้ในสวนปาล์มข้างคลองส่ง และล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมามีชาวบ้านเห็นนายวชิรศักดิ์
ขี่รถจักรยานยนต์สวนทางบริเวณถนนสายสุราษฎร์ธานีตะกั่วป่า ช่วงเวลา สิบ โมงถึง สิบเอ็ด โมง แต่หลังจากนั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย
พ่อของนายวชิรศักดิ์บอกว่าขณะนี้ยังไม่ฟันธงว่านายวชิรศักดิ์หลงป่าจริงหรือไม่
เนื่องจากนายวชิรศักดิ์มีประสบการณ์การเดินป่ามากว่าสิบปี
แต่จากการสอบถามคนใกล้ชิดของลูกชายก็ให้ข้อมูลว่า มีรถกระบะคันหนึ่งมารับลูกชายไป
และชาวบ้านในพื้นที่ก็ตั้งข้อสังเกตว่านายวชิรศักดิ์อาจจะเข้าไปหาของป่าแล้วถูกเพื่อนพลาดยิงหรือไม่
เพราะก่อนหน้านี้นายอดิเรศก็เคยเข้าไปหาของป่าแล้วถูกเพื่อนยิงเพราะเข้าใจผิดว่าเป็นสัตว์ป่า

คำกว่า ยี่สิบ ปาก รวมถึงผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับนายวชิรศักดิ์เป็นคนสุดท้าย
และเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการเช็คสัญญาณโทรศัพท์ครั้งสุดท้าย
เพื่อหาเบาะแสการหายตัวไป
เบื้องต้นมุ่งประเด็นไปที่หลงป่าเกิดอุบัติเหตุขณะหาของป่า
หรือถูกคนอุ้มไปจากพื้นที่
รวมถึงอาจจะไปหลบซ่อนตัวหรือถูกฆาตกรรมเพราะเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ปิยชาติคงถิ่นข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน